ที่จังหวัดนครราชศรีมามีกระบาดคันหนึ่งเขาขับรถอยู่ที่เลนขวา
ขับขับไปจู่คันหน้าเขาเบรกแบบกระทันหันก็ต้องเบรกตาม
เพื่อไม่ให้ชนแต่รถนั้นมันดันหมุนไปชนกับรถสองแถว

สองแถวตกลงไปข้างทางนักเรียนตกออกมานอกรถกระจัดกระจาย
บาดเจ็บกันไปสามสิบกว่าคนนะฮะ คือเทกระจาดเลยไหม
กระจายแบบนี้เลยนะครับเหตุเกิดขึ้นที่บนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่แปดสิบ
ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นนะฮะโอ้โหสองแถวก็ตกไปแบบนี้
ไปชนเสาไฟรถกระบะก็ตกลงไปนะฮะคนขับรถกระบะให้การแบบนี้
ขับรถมาช่องขวาสุดนะต้องการจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอปากช่อง
แต่รถคันหน้าเนี่ยจู่ก็เบรกแบบกระทันหันตัวเขาเองก็ต้องรีบเบรกเหมือนกัน
เพื่อไม่ให้ชนท้ายรถคันหน้าแต่พอเบรกปุ๊บเนี่ยรถเอาไม่อยู่ครับ
เสียหลักแล้วก็หมุนเลย หมุนนะฮะไปชนกับรถสองแถวที่มีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านวังไซนั่งมา สามสิบเจ็ด คนคุณผู้ชม
คนนี่นะฮะรถสองแถวตกไปข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟหักเลยนะครับ
นักเรียนในรถบาดเจ็บกันทั้งคันมีหัวแตกแขนขาถลอกมีแผลตามตัว
ทั้งหมดสามสิบห้าคนกระเด็นออกมานอกรถ
แต่มีหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสก็ต้องมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้รักษาอาการและทุกคนก็ปลอดภัยดีนะครับ
ขับรถต้องระวังเขาก็ย้ำเตือนกันทุกครั้งว่าบางทีขับไป
อย่าไปจี้คันหน้ามากเกินไปถ้าเขาเบรกแบบกระทันหันเราจะเบรกไม่ทัน
ใช่อย่างน้อยเว้นช่วงทิ้งไว้สักหนึ่งช่วงคันรถครึ่ง
ประมาณนั้นนะครับจะได้เบรกทันเนอะ ใช่ค่ะ